โอ๊ยฝนไม่ค่อยพัก

เต้นไปเลยยาวไปเลย
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ

พื้นที่นาหนึ่งหมื่นไร่

ไถหน้าดินเตรียมรอการเพาะปลูกไปเลย

มันยาวมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์แล้วนะ

ยาวไปเลยค่ะร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนมาดูกันหน่อย

ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ

และบวกกับร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศค่ะ

เป็นฝนยาวไปค่ะช่วงนี้

ช่วงเช้าเนี่ยจะเน้นแถวภาคใต้นะคะ

พอลมมรสุมมาปะทะหน้าเขา

แต่พอช่วงเที่ยงบ่าย

ภาคอีสานก็มาภาคเหนือก็มี

ภาคใต้จะหนักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
นอกจากนี้ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็น

ดูเลยนะน้ำรอการระบาย

ก็ต้องดูเรื่องของคลื่นด้วยโอ้โห

สูงได้สามเมตร การประมงเรือเล็กห้ามออก
ใครจะไปเที่ยวไปดำน้ำงดก่อนละกันช่วงนี้ไม่เหมาะเลย
อยู่บ้านค่ะเพราะอุณหภูมิเยี่ยมเลย
พอฝนตกลงมาค่ะอากาศมันเย็นสบาย
แต่มีจุดต้องระวังแป๊บหนึ่งนิดนึงนะคะ
พอฝนมันหายไปเนี่ยมันร้อนไง
อากาศมันสลับกันมันเปลี่ยนปุ๊บปับปุ๊บปับแบบนี้สุขภาพ

คุณผู้ชมคะเรื่องของสภาพอากาศก็ต้องระวังแล้ว